นรกเคนมผงข้าวรายวันดับทุรนสามผงะน็อกคาห้อง
มั่วปาร์ตี้เสพข้ามวันพบนอนเรียงเกลื่อน
บาดเจ็บโคม่าอีกสองนนก็ตายใต้คอนโด
ตำรวจได้แค่รวบรายย่อย
ก็เป็นสิ่งที่เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานเกี่ยวกับคนที่เป็นเอเย่นรายย่อย
กระจายอยู่ในพื้นที่ รอบกรุงเทพมหานคร
ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับมีการแจ้งว่าพบผู้เสพยาเสพติดเสียชีวิตสองโคม่าอีกสอง
นอนเรียงกันอยู่ในอพาร์ทเมนต์ย่านลาดพร้าววังหินนั่นแหละครับ
คาดว่าตัวยาเสพติดน่าจะเป็นเคนมผงฮะ
เมื่อทุ่มหนึ่งนี่เองนะครับตำรวจสนโชคชัยนะครับได้รับแจ้งว่ามีคนเสพยาเสพติดแล้วก็เสียชีวิต
แล้วมีอาการทุรนทุรายขอความช่วยเหลืออยู่ในอพาร์ตเมนต์ในซอยลาดลาดพร้าววังหินเจ็ด
เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในห้องพบผู้เสียชีวิตอยู่ข้างฟูกที่นอนสองราย
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นภรรยาของนายพารวยนะนอนหายใจรวยรินอยู่
นอกจากนี้นะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ายังมีผู้
ชายอีกคนนะ อาการโคม่า ทราบชื่อเล่นเพียงว่าเต๋า ชื่อเต๋า
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเปาโลโชคชัยสี่ทั้ง
หมดนะฮะ คือโดยในห้องเนี่ยไปเจออะไรบ้างเจอขวดเบียร์คุณ
ผู้ชมแต่ไม่พบยาเสพติดแต่ไปพบหลอดที่ใช้เสพครับเจ้าหน้า
ที่จึงเก็บเป็นหลักฐาน ต่อมาแม่ของนายพารวยนะครับมาที่
เกิดเหตุแล้วก็เล่าบอกว่าโอ้โหอันนี้ อ่านแล้วช้ำใจแทนคุณ
แม่คุณแม่บอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนครับว่าลูกชายเนี่ยเสพยา
เสพติด คือเห็นลูกชายก็ขายขนมครกนะฮะอยู่ที่ตลาดอินดี้
ส่วนภรรยาของลูกชายก็ขายกุยช่ายอยู่ตลาดเดียวกันนั่นแหละ
ปริยาย คุณผู้ชมครับจากนั้นเพื่อนของนางสาวปรีดาพรที่
เสียชีวิตเนี่ยนะนะฮะมาถึงและให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าก่อน
หน้านี้นะคุณนักข่าวทราบว่าเพื่อนเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแหละ
แล้วก็ห้ามเพื่อนมาตลอดแต่ก็ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คนนี้
ยืนยันนะคือตำรวจไปตรวจสอบอยู่ว่ามันเคนมผงหรือเปล่าแต่
เพื่อนของปีดาพรที่ตายเนี่ยยืนยันว่ามีคนเอาเคนมผงมา
ให้เพื่อนทดลองเสพและคาดว่าที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะช็อก

ก็มี คนชื่อเต๋ากุ้งก็จะมานั่งกินเบียร์กัน
แต่ว่าน่าจะกินกินเบียร์กินอะไรกันอยู่ครับตรงนั้น แล้วพอมาถึง
อยู่ตรงนี้เขาก็บอกว่าเพื่อนผมมีคนหนึ่งเสียแล้ว อืม ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตัวตัวของฝ้ายเห็นบอกว่าอาการก็สาหัสเขาบอกว่าตอนแรกห้าสิบแต่ว่าเมื่อกี้มีข่าวบอกว่า โอกาสรอดเหลือยี่สิบ ยังไม่แน่ไม่นอนครับ มีรายงานนะครับ

แต่ก็ต้องอยู่ระหว่างการสอบสวนยืนยันให้ชัดเจนก่อนนะ
ขณะที่พลตำรวจตรีจิมรพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองก็บอกว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาถึงจุดเกิดเหตุมีผู้หญิงหนึ่งคนวิ่งสวนออกไป หลังติดตามตัวได้ยังอยู่ในการมึนเมาอยู่เลยครับนะก็เอาไปสอบสวนสอบถามก็ทราบว่าเธอเนี่ยอยู่ในห้องนั้นด้วยแล้วเป็นคนที่โทรแจ้งกู้ภัยมานี่แหละครับนะฮะตำรวจก็ถามกู้ภัยถามว่าแล้วยัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยในห้องนี้มีห้าคน

ดื่มกินกันตั้งแต่คืนก่อนเกิดเหตุนู่นแหละครับ

แต่ก็ยังไม่ได้ให้การยอมรับว่ามีการเสพยาเสพติดชนิดใดร่วมด้วยหรือไม่
ส่วนผลการตรวจสอบจากโรงพยาบาลพบว่าทั้งห้าคนมีสารเสพติดในร่างกาย
แต่ว่าต้องรอการรายงานผลอย่างละเอียดว่าเป็นสารเสพติดชนิดใด

กู้ภัยส่งต่อไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจเพื่อผ่าพิสูจน์

แล้วก็หาสาเหตุการตายที่แน่ชัดด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณทุ่มเสร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตอนที่ที่ฉันอ่านข่าวค่ำอยู่นะคะ

อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปกับเพื่อนที่คอนโดแห่งนี้
เพื่อนขึ้นไปในห้องของแฟน
ส่วนตัวเองนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ห้องลักษณะเป็นห้องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ

พักหนึ่งลักษณะคือเขาเหมือนหนาวสั่น
จากนั้นก็เดินไปหยิบผ้าขี้ริ้วหน้า

มาปู แล้วก็ลงไปที่พื้น
หลังจากนั้นมีคนมาพบว่าเขากลายเป็นศพ

แล้วตำรวจไปตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ที่ปลายจมูกไปพบคราบลักษณะเป็นผงสีขาว
ก็เลยอนุมานได้ว่าผู้ชายคนนี้
น่าจะโอเวอร์โดสหรือเปล่าเสพยาเกินขนาด
หรือ เคนมผงที่ทำให้เขาเสียชีวิต
นี่เป็นภาพไม่กี่นาทีก่อนตายเลยเนี่ย นะฮะใช่ค่ะ

แล้วเริ่มหยิบผ้าแล้ว เนี่ยหนาวแล้วสั่นแล้วอยู่ไม่เป็นสุขแล้วค่ะ

และสุดท้ายล้มตัวลงไปนี่เป็นภาพสุดท้ายของเขานะฮะ

คือเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
สักประมาณเก้าโมงค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบนะคะ
พบว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนพรัชอาจพงศาอายุสามสิบสามปีนะคะ
สภาพของผู้ตายนายนพรัตน์เนี่ยคือสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาว
กางเกงขาสั้นนอนหงายเสียชีวิต
อย่างที่บอกไปค่ะตรงโพรงจมูกเนี่ย
พบคราบคล้ายผงแป้งเนี่ยติดอยู่ด้วย นะคะ อืม
ตำรวจสพบางบัวทองค่ะก็เลยชวนเชิญตัวเพื่อนของผู้ตายทั้งสามคน
อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ

คนที่หนึ่งชื่อว่านายสุริยะศรีคำพาอายุยี่สิบห้าปี

คนที่สองนายปากรบูรพันธ์อายุยี่สิบสามปี
คนที่สามเป็นเยาวชนชายอายุสิบเก้าปี
ทุกคนอยู่ในอาการมืนเมาค่ะ
เบื้องต้นทั้งสามคนให้การบอกว่า
สักประมาณตีห้าครึ่งของเมื่อวานนี้
ทั้งสามคนรวมถึงผู้เสียชีวิตด้วย

เพื่อจะมาหาแฟนสาวของนายปากร
ที่พักอยู่คอนโดหน้าจุดเกิดเหตุ

ส่วนนายนพรัชผู้ตายเนี่ย

จนกระทั่งเวลาเจ็ดโมงเช้าทั้งหมด

ก็เลยชวนขับรถออกกันไป

มาหานายนพรัชก็คือผู้ตาย

นอนชักเกร็งที่ห้องจุดเกิดเหตุ

นพรัชเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

ตำรวจนำตัวนางสาวเบลอายุยี่สิบสองปี
นางสาวเบลเป็นเจ้าของห้อง
ที่ผู้ชายสองคนก็คือนายปากรกับนายสุริยะขึ้นไป
แล้วนำตัวนางสาวขวัญอายุสิบเก้าปี

นำตัวเบลและขวัญมาสอบปากคำ

เมื่อสักประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบสองมกราคม
เบลและขวัญพร้อมเพื่อนอีกสองคน

ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของนางสาวขวัญ
เอาเคนมผงมาให้ที่ห้อง

เรื่องนี้ค่ะผู้กำกับสพบางบัวทอง
พันธุ์ตำรวจเอกพรเทพเพชรักษ์

ไปตรวจค้นห้องของนางสาวเบลแล้วนะคะ
ในห้องเนี่ยพบว่ามีลักษณะการมั่วสุมกัน
ไปพบซองพลาสติกสีขาวคล้ายซองยาเสพติด

บอกว่านัดกันมาเสพยาที่ห้องดังกล่าว
ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด
ว่าไอ้ซองยาลักษณะเป็นซองใสที่พบเนี่ย
เป็นสารเสพติดประเภทใดที่บรรจุอยู่
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ตาย

เดี๋ยวต้องรอการตรวจจากแพทย์ก่อนนะคะ
ตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะขยายผล
หาตัวผู้ขายมาดำเนินคดี

ขยายผลเนี่ยมันเอาให้สุด
อย่าให้ได้แค่ปลาซิลปลาสร้อยนะคะ

ของที่มีผู้หญิงชื่อมายเสียชีวิต
สืบทราบมาว่ารับยาจากนุ่นย่านสายไหม
นุ่นซัดทอดต่อก็คือไปรับจากฮัทและฟิลเจอร์
ฟิลเจอร์กับพัดก็ซัดทอดต่อว่ารับจากในจิ้ม
ทั้งหมดเป็นขบวนการรับยาย่านสายไหม
ตำรวจก็เลยเอายาเคนมผงย่านสายไหมไปตรวจสอบว่า

ทำให้คนเสพถึงขั้นกับตายได้
เป็นหน้าที่ของปปศเขาบอกว่า
เขาเอาส่วนผสมของยาเคนมผงที่ยึดได้ย่านสายไหมไปตรวจ
หรือว่าวาเลียมนะฮะมันมีฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดออกฤทธิ์เนี่ยมันออกฤทธิ์ที่สมองหรือว่าระบบประสาทส่วนกลางนะฮะ
ทางการแพทย์เขาใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของยากล่อมประสาทหรือว่ายาสงบประสาท
ทำให้จิตใจสงบนะสำหรับรักษาอาการผิดปกติทางอารมณ์คลายเครียดความวิตกกังวลคลายกล้ามเนื้อ
แล้วก็แก้อาการชักเกร็งพอกินปุ๊บมันก็จะนอนหลับไปอะไรแบบนี้
อันนี้คือผลของไดอาซิแพมถ้าทานทางการแพทย์อย่างถูกต้องนะฮะ
ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบเนี่ยนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสเขาบอกว่า
ผลการตรวจเคนมผงที่ได้จากแถวสายไหมเนี่ยทั้งหมดห้าจุดสามกรัม

ผลข้างเคียงถ้ากินตามที่แพทย์เขาแนะนำ
มันจะเป็นผลตามที่ผมบอกไปแต่ถ้ากินมากเกินไป
หรือกินแบบผิดวิธีผสมกับสารเสพติดต่าง
มันทำให้ง่วงให้ซึมเหนื่อยล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงมึนงง
เห็นภาพหลอนซึมเศร้ากล้ามเนื้อกระตุกกั้นปัสสาวะไม่อยู่
คือฉี่ลาดนะฮะแล้วก็มีการชักเกร็งสุดท้ายมันก็เสียชีวิตได้
นะครับทีนี้ถามว่าโทษของคนที่ขายเนี่ยมีโทษยังไง
มีความผิดจำคุก๒๑๐ปีปรับตั้งแต่สองแสนถึง๑ล้านบาท
แล้วความผิดฐานครอบครองมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ฟังไว้ถ้าคุณจะไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะฮะ
แถวสถานบันเทิงต่างนะฮะบางคนก็ไปร่วมกัน
หูแว่วหัวใจเต้นแรงความดันโลหิตสูงแล้วก็มี
การประสาทหลอนเสพนานก็ทำให้วิตกจริตวิตก
คนนะฮะประสาทหลอนวิ่งทำนั่นทำนี่โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะ
ยาตัวนี้นะผู้เสพก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับผู้ขายต้องระวังโทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี
ปรับตั้งแต่สี่แสนถึงสองล้าน ส่วนคนที่เป็นผู้ครอบครองก็มีโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปี
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะคุณผู้ชม
ยาแบบนี้ต้องทานตามคำสั่งของแพทย์เท่านั้นซื้อตามร้านขายยาได้แต่ว่าต้องมีใบสั่งแพทย์
แต่บางส่วนชอบไปแอบขายทางออนไลน์กันนี่ไงออนไลน์เนี่ยเยอะมากเลย
แต่อาซิแพมเนี่ยสั่งออนไลน์ได้เลยนะ ใช่เมื่อวานแอบไปดูข้อมูลเนี่ยนะคะ
แกล้งโทรไปสั่งซื้อเฮ้ย ขาย ขายค่ะ ได้ไหม นะ อันตรายมากนะ
ขณะที่เจ้าเคนมผงบัญชิงพื้นที่ข่าวอยู่ทั้งหน้าหนังสือพิมพ์
อยู่ทั้งในทีวีในขณะนี้นะครับ ก็มีวัยรุ่น คิดสั้นทำยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
มาไลฟ์มาถ่ายทอดสด วิธีการเสพโชว์อย่างไม่สะทกสะท้านเลยครับคุณผู้ชมฮะ
แม่มันน่า ภาษาวัยรุ่นคือรีวิวเคนมผงเนี่ยเหรอ
เออไลฟ์เองแชร์เองแชร์ตัวเองนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าตำรวจเขาตามตัวอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชม
พี่เบิร์ตดูยอดวิวคนดูสามคนถ้วนแล้วแต่ตอนนี้คนดูทั้งประเทศแล้ว
หนึ่งในคนดูทั้งประเทศคือตำรวจด้วย
แล้วเขากำลังจะไปหาน้องแล้วนะฮะ
บอกว่าเป็นการเสพเคนมผง
โดยบรรยากาศเปิดเพลงแสงไฟสาดลงมาอย่างกับสถานบันเทิง

หนึ่งในสองคนเนี่ยจะนำสิ่งของบางอย่างลักษณะเป็นหลอดบรรจุนะครับ
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบหา
สองคนนี้ในคลิปนะฮะมาดำเนินคดี
และถ้าตรวจสอบแล้วพบว่า
ไอ้ที่คุณเอามาโชว์เนี่ยมันเป็นยาเสพติดจริงนะ
คุณจะมีความผิดในคดียาเสพติดและจะเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วยครับ
มันไม่เท่เลยนะครับ
ทำไปได้ เออ

ทีนี้เราตามกันต่อค่ะการเสียชีวิตของน้องมายที่ไปเสพเคนมผง
แล้วก็เพื่อนที่ชื่อพลอยตอนนี้อาการก็โคม่าอยู่นะคะ
สองคนเนี่ยไปเสพเคนมผงในบ้านของป๋องตอนนี้ป๋องเอ่ยโบ้เอ่ยโจเอ่ยตุมตามเอ่ย
ถูกตำรวจออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยถูกจับกุมไปแล้วนะคะ
วันนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพน้องมายค่ะส่วนอาการของพลอยเนี่ยตอนนี้อาการยังคงโคม่าอยู่นะคะ
อาการยังคงโคม่าอยู่ล่าสุดเนี่ยญาติบอกว่าอาการของพลอยเนี่ยคือทรงตัวนั่นแหละ
ลืมตายังไม่ได้ แต่ก็มีสัญญาณที่ดีคือเริ่มตอบสนองคือกำมือญาติได้นิดหน่อยขยับมือได้
ถือว่าอาการโดยรวมเนี่ยดีกว่าตอนช่วงแรกค่ะส่วนอาการแทรกซ้อนก็มีภาวะไตวายแล้วก็ระบบอวัยวะภายในเนี่ยค่อนข้างเสียหายด้วยนะคะ
ส่วน เพื่อนของพลอยเพื่อนของน้องพลอยน้องมายเพียสาวที่ก็ไปที่บ้านของป๋องแล้วก็ไป สูดดมเคนมผงด้วยกันเนี่ยนะน้องมายเสียชีวิตนะคะ
มายเนี่ยเป็น พี อาร์ ย่านสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่พระรามสามเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเพื่อนของน้องมายเนี่ยก็ตั้งคำถามเหมือนเดิมนะฮะ อืม
เธอและกลุ่มเพื่อนอื่นบอกว่ายังคงสงสัยในประเด็นที่มายเนี่ยเสียชีวิต
แต่ตอนเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้สวมใส่ชุดตัวเองแล้วมายก็ไม่เคยใส่ชุดบอลด้วย
ตอนที่น้องมายเสียชีวิตเนี่ยใส่ชุดกีฬาฟุตบอลของนายโบ้
ก็มีการเปลี่ยนชุดคำถามคือเปลี่ยนทำไมมีการถอดเสื้อผ้าน้องทำไม
แต่ล่าสุดผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะว่าน้องมายไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แม่สงสัยว่าการเปลี่ยนชุดมีการล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวเขาหรือเปล่า
แต่เพื่อนก็สงสัยอยู่ดีแหละเปลี่ยนชุดทำไมอะถูกไหม นะ ใช่ฮะ
คือหลังจากที่เพื่อนเสียชีวิตแล้วนะคะเพื่อนของน้องมายก็เล่าต่อๆกันบอกว่าคือก่อนหน้านี้ในโบ้เนี่ยโทรมานัดมายโทรมานัดกันแล้วก็วางสาย
แต่ลักษณะทำนองที่โทรมาเนี่ยคือเหมือนว่าจะทำอะไรมาสักอย่างนะคะทำไม่ดีไม่ร้ายอะคุณ แต่ก็ไม่รู้ไอ้เจตนาที่พูดอะเจตนาพูดเพื่ออะไรแค่สนุกปากอยากอวดอ้างกับเพื่อนกลุ่มชายด้วยกันเท่านั้นหรืออย่างไรนะคะ อืม
ตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะวันนั้นวันที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อน ภาวนาตั้งจิตภาวนาบอกว่าอยากให้พลอยเนี่ยฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พูดได้มีสติสัมปชัญญะครบนะคะแล้วบอกสิว่าอะไรมันเกิดขึ้นในวันนั้นอะไรมันเกิดขึ้นกันแน่ ส่วนผลการชนะสูตรขอืม อืม องมายนะคะคุณหมอเนี่ยลงความ
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากว่าหัวใจล้มเหลวนะคะไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนทางครอบครัวก็บอกว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาพูดไว้ใช่ไหมว่าผลการชนะสูตรพลิกศพต้องออกมาก่อนว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนหรือเปล่า
นมผงในบ้านเช่าแถวถนนเจริญราช
ซึ่งเป็นศพแรกนะเอมมี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบมกราคม
กรณีนี้ครับนายทัชชัยแฟนนุ่มของเอมมี่เองเนี่ยก็เกี่ยวข้องด้วย
ในจุดเกิดเหตุนะฮะก็ไปพบร่างของนายทัชชัยนอนหมดสติอยู่
หายใจรวยรินอยู่ที่บนที่นอน
ข้างศีรษะก็มีซองซิปขนาดเล็กบรรจุผงสีขาวอยู่คล้ายกับเคตามีน
ตกอยู่หนึ่งซองขณะที่น้องเอมมี่นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นของห้อง
แพทย์กู้ชีพต่างนานาก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็ช่วยเหลือนายทัชชัยจนสัญญาณชีพคืนกลับมา
แต่ว่าช่วยเอมมี่ไม่ทันนะฮะแล้วก็นำไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเลิศสิน
จนกระทั่งอาการของทัชชัยดีขึ้นและแพทย์นั้นก็ให้กลับบ้านได้บ่ายเมื่อวาน
ตำรวจก็เลยตามไปที่บ้านครับไปสอบปากคำนายทัชชัยที่บ้าน
เพื่อไปหาแหล่งที่มาว่าทัชชัยคุณไปซื้อเคนมผงจากที่ไหน
คุณไปเอามาจากใครใครขายให้คุณจะได้หาความเชื่อมโยงไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง
เพราะตอนนี้ตำรวจยังสาวไม่ถึงต้นต่อของขบวนการนี้
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณหน้าสอนอวัดพระยาไกลเมื่อช่วงค่ำเมื่อวาน
ชุดสืบสวนได้นำพยานเป็นพยานบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ไปสอบสวนสภาพอิดโรยครับ
ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็รอดูอยู่หน้าโรงพักนะฮะแล้วก็สับเปลี่ยนกันไปเยี่ยม
แต่การสอบสวนก็ยังไม่มีผลออกมาอย่างชัดเจน
ซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีผลออกมามากขึ้นแล้วก็จะขยายผลไปหาต้นต่อได้นะครับ